ขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างค่ะไปดูเรื่องราวความรักของคนในวงการบันเทิงนะคะ
ของดีเจแมนพัฒนพลค่ะกับใบเตยสุธีวันที่ฝ่ายชายนั้นออกมาพูดแบบตรงๆเลยนะคะ
ว่าตอนนี้ค่ะยังไม่พร้อมที่จะจูงมือฝ่ายหญิงเข้าสู่ประตูวิวา
ตอนนี้ขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนค่ะ
แต่ว่าฝ่ายชายก็ออกมาพูดแบบมั่นใจนะคะว่าฝ่ายหญิงนั้นรอได้ค่ะ
แม้จะคบหาดูใจกันมานานถึง สี่ ปีสำหรับดีเจหนุ่มแมนพัฒนพล
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวัน
แต่ทั้งสองคนค่ะก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่องงานวิวาให้แฟนได้ชื่นใจกันสักที
ล่าสุดฝ่ายชายนั้นออกมายอมรับเลยค่ะ
ว่าเหตุที่ไม่รีบยกขบวนขันหมากไปสู่ขอแฟนสาวนั้น
เพราะว่าอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงกว่านี้ซะก่อน
แล้วก็ยังขอจัดการเรื่องบ้านที่กำลังสร้างให้ครอบครัวของเขาอยู่ค่ะ

และด้วยเหตุที่ใบเตยเองค่ะก็ยังมีงานเข้ามาค่อนข้างแน่น
แมนจึงอยากให้เธอนั้นทำงานอย่างเต็มที่ก่อน
แต่ตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็หมั่นเติมความหวานให้กันเสมอ
อย่างเมื่อที่ผ่านมาค่ะก็พาฝ่ายหญิงไปดินเนอร์รับลมหนาวมาด้วยละค่ะ บรรยากาศ
ดีนะไปทำไปไปกินข้าวอะไรแถวแถวเมืองไทยดีกว่าอะไรครับสวยดีครับ ก็ก็รอตัวเองอีกสักพักหนึ่งอะครับ พี่แต่งงานแล้วเราล่ะคะ
ตัวมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับผมบ้านเนี่ยอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับรอ detail แสดงว่าบ้านเสร็จก็ พร้อมเลย

อันนี้ก็เป็นเหมือนสินทรัพย์ที่ผมให้น้องสาวผมอะไรอย่างเงี้ย

น้องก็อย่างที่บอกน้องเขาก็ยังทำงานได้อีกเยอะไง

ความรู้สึกผมถ้าผมก็อยากเหมือนพี่เจ
อะไรอย่างนี้ที่แบบพาลูกไปเฟี้ยวได้

พี่ว่าไม่น่ายากนะพี่พี่เป็นพันแรงอยู่แล้ว

รอแต่ผมแล้วมั้งผมว่านะ เขาไปงานแต่งมาแล้วมางุ้งงิ้งเราอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ?
ตอนแรกเขาบอกว่าอยากหลังเขาบอกว่าไม่อยากแล้ว
อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์สวิงของผู้หญิงธรรมดานะครับ
เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้แต่ว่าก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนอยากแต่งงาน
หนุ่มแมนขอสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะสาวใบเตยก็ทำงานร้องเพลงรอไปก่อนละกันค่ะ